บุรีรำคุณผู้ชมครับวัยรุ่นมีเรื่องกันในสนามฟุตซอลดอม
ครับนะปรากฏว่าฝั่งหนึ่งไปตามพวกมา
มาถึงปั๊บ ปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งหกนัดแบบนี้เลย
โอ้นี่ยังใส่เสื้อบอลอยู่เลย นี่ใส่เสื้อบอลอยู่เลย
ครับเป็นคลิปเหตุการณ์นะครับที่กลุ่มวัยรุ่นยืนคุยกันอยู่กลุ่มใหญ่เป็นสิบคน
คุณผู้ชมเนี่ยคนนี้เขาก็แอบถ่ายนะ
วงแตกเพราะอะไรไอ้คนที่เข้ามาถึงยิงปืนหกนัดคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตรงนี้เขาอยู่ข้างร้านอาหารอ่าวไทยซีฟู้ดตะบนอีสาน
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำครับสามทุ่มสามสิบเอ็ดสิงหาคม

ขณะเกิดเหตุมีลูกค้านั่งอยู่หลายโต๊ะเลยแล้วก็มีนายเกรียงศักดิ์สมจิต
ในอำเภอเมืองบุรีรำด้วยโอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าในอำเภอเลยนะครับ
ไม่ว่าในอำเภอหรือชาวบ้านแหละก็หมอบกระสุนหนีตายกันก่อน

สอบถามคุณวันนี้มาลาไทยสงฆ์อายุสี่สิบปีเจ้าของร้านเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นกลุ่มวัยรุ่นที่มาเล่นฟุตซอลมายืนออกันหน้าร้าน
ทราบว่ามีเรื่องมองหน้ากันโอ้โหนี่เริ่มจากมองหน้ากันเหรอเนี่ย
แล้วก็ออกจากสนามไปแล้วมายืนเคลียร์กันอยู่
จากนั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาสามคันมาถึงยิงปืนขึ้นฟ้าเลยสองนัด
แล้วก็มีตามมาอีกสี่นัดจนกลุ่มวัยรุ่นและลูกค้าต่างหนีกระเจิงสิครับ
โอ้โหตอนนั้นต้องหนีแหละครับแม้ว่าจะมารู้ทีหลังว่าไอ้กระสุนทั้งหมดเป็นลูกซ้อมก็ตาม
เป็นไรเดี๋ยวแจ้งข้อหาอื่นได้นะครับโอ้โหต่อหน้าในอำเภอเลย